ข่าวที่ว่ากรมสรรพสามิตจะเก็บภาษีรถเก่าอายุสิบปีเนี่ย
มันจะเป็นการกระตุ้นให้ซื้อรถใหม่หรือเปล่า
เดี๋ยวมาฟังกันนะการชี้แจงของกรมสรรพสามิตร
ส่วนอีกเรื่องหนึ่งใครจะเอารถไปจอดค้างคืนที่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์
เขาคิดค่าจอดเท่าไหร่ และตอนนี้ยังฟรีอยู่หรือเปล่า มาฟังกันในเช้านี้ต้องรู้ เรื่องของอัตราค่าจอดรถที่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัตรที่กำลังจะประกาศ
ออกมามีกำหนด สามสิบ นาทีแรกคุณผู้ชมถ้าเข้าไป สามสิบ นาทีแรกจอดฟรีนะพอเกิน สามสิบ นาทีแรกไปคิดชั่วโมงละ ยี่สิบ บาทถ้าเหมาทั้งวันอะไรยังไงเหมาทั้งวันเนี่ยเขาคิด สองร้อยห้าสิบ บาทครับถ้ารายเดือนไปเลยล่ะ

ยังฟรีอยู่ไม่คิดค่าบริการครับ
แต่ก็กลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์นะสิคุณผู้ชม

ของสนามบินดอนเมืองกับสุวรรณภูมิเลย

เรื่องนี้ทางการรถไฟแห่งประเทศไทย

และที่ให้เอกชนมาบริหารครับ
แต่ตอนนี้ยังอยู่ในขั้นตอนการพิจารณา
อัตราค่าจอดรถที่เหมาะสมอยู่ครับ
ส่วนเรื่องที่ว่าอัตราค่าจอดรถจะเป็นเท่าไหร่

เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจให้คนหันมาซื้อรถใหม่ป้ายแดง

เพราะปัจจุบันกรมสรรพสามิตได้จัดเก็บภาษี
เฉพาะรถยนต์ใหม่ที่ผลิตจากโรงงาน

โดยเก็บตามหลักสิ่งแวดล้อมครับ

ตามอัตราการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นั่นเอง

ส่งเสริมการกำจัดซากรถยนต์
เพื่อกำจัดรถเก่าใช้แล้วอย่างถูกวิธี

ไปใช้ทำประโยชน์และลดปริมาณ

การเก็บภาษีรถเก่าสิบปีครับ

เกี่ยวข้องกับแก๊งปล่อยเงินกู้ครับ

ว่าเป็นธุรกิจปล่อยเงินกู้ในโครงการสินเชื่อรายย่อยระดับจังหวัดที่ได้รับอนุญาตจากกระทรวงการคลัง
คุณผู้ชมต้องตรวจสอบนะว่าเป็นผู้ให้บริการที่ได้รับอนุญาตหรือไม่จะตรวจสอบจากไหนดีล่ะ